และนี่คือผู้ช่วยของเราในวันนี้ครับพี่ป๋องน้องจ๊ะจ๋าและพี่บอ
สวัสดีครับ

สงสารเด็กมันเถอะ
บ้าบอบ้ากามไม่มีใครเกิน

น้องพูดใช่ไหมคะน้องไม่ได้บอกอะไรกับพี่อยู่ใช่ไหมคะ เฮ้ย โอ้โหไอ้

ไอ้ป๋องไอ้ป๋อง อ้าว อ้าว

มีปอปลาสักคำไหม เอาไปเนี่ย โอ้โห

เดี๋ยวพี่ไปยืนฟังรถด้วย นี่

ว่าข้อนี้ ว่าข้อนี้จะเป็นข้อหนึ่ง หรือเปล่านะครับ งกซะด้วย ไม่แฟร์เลยอะ